เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหมีแต่ฟีดขึ้นเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย
คุณหญิงหมอพรทิพย์เรื่องที่นะคะ
ท่านไปเจอคนผู้ชายไทยคนหนึ่งที่อยู่ที่ไอซแลนด
เพราะท่านไปเที่ยวพักผ่อนกลายเป็นว่าถูกไล่ออกจากร้าน
ก็เป็นคลิปกันไปเปิดประเด็นเรื่องของลาวามอสเข้าไปอีก
แล้วก็มีเรื่องประเด็นว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ถึงไปเที่ยว
ใช่ประชุมสภาอะไรทำไมไม่ทำหน้าที่สวอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณผู้ชมคะคลิปนี้มันจากจุดเริ่มต้นก่อนเลย
กลายเป็นประเด็นร้อนตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ถามว่าแล้วอย่างนี้คุณหญิงหมอจะเอายังไง
จะมีการดำเนินคดีอะไรหรือไม่
คุณหญิงหมอบอกเปิดใจเลยนะคะบอกว่าคือทริปนี้เอาจริงนะ
มันเป็นทริปที่ตั้งใจจะไปเที่ยวจองกันมาเป็นปีแล้ว
กับเพื่อนสอสอที่เรียนหลักสูตรภาษาบรรพปกเก้าด้วยกันนะ
แล้วก็คือบังเอิญว่าปีนี้มันมีการเลือกตั้ง
สภาก็เลื่อนการเปิดประชุมมาเร็วขึ้น
ท่านก็อธิบายในจุดนี้นะคะที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงมาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
ประเด็นแรกฮะ ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่า
วันเกิดเหตุตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นณเวลานี้
ว่าถูกไล่ออกจากร้านแล้วทำยังไง
ท่านก็บอกแบบนี้ว่าเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะ

ใช่ท่านบอกท่านบอกเอาธรรมะเลยนะคะ
ไม่ขอตอบโต้จะขอมุ่งทำความดีค่ะ
ส่วนประเด็นที่สามเรื่องของเหยียบลาวามอส
นี่หมอพรทิพย์ให้สัมภาษณ์เช้าวันนี้เลยนะครับ

ไม่รู้ว่ามีระเบียบหรือมีกฎหมายใดๆห้าม
เพราะตอนชมสารคดีพวกนี้บนเครื่องบิน

เพราะว่า เชื่อว่าทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนของมันไปโดยธรรมชาติ

มันเป็นภาพสะท้อนว่าการเมืองอะนะ
เราเสพมันมากไปมันก็มันก็มากระทบกับทุกอย่าง
แต่ว่าสำหรับตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและเข้าใจ

เพราะว่าเขาชี้หน้าแล้วไล่เราแบบเหมือนหมูเหมือนหมา

ก็ไล่ไล่ต่อหน้าคนที่ทานอาหารในบ้าน
ในร้าน ในส่วนตัวตอนนั้นนาทีนั้นคุณหมอตกใจหรือว่ารู้สึก
ไม่แล้วค่ะคือตอนนี้ก็หกสิบเก้าแล้ว
ก็ผ่านแบบนี้มาเยอะเรา ไม่เปิดประตูรับมัน

แล้วก็คำสอนของพระที่เราจำเอาไว้เสมอพัสดุ
ถ้าส่งแล้วไม่มีคนรับมันจะกลับไปสู่คนส่ง

โอ้โหทางฝั่งนู้นเขาถึงขนาดเหมือนขู่ฆ่านะ

แต่เรื่องนี้ก็กลัวนะเดี๋ยวมันจะเป็นโดมิโนไปสู่สวคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ทั้งสสวคนอื่นก็โอ้โหได้รับแรงกระเพื่อมเหมือนกัน
ใช่ค่ะความเห็นแตกนะคะเรื่องนี้